ดูเรื่องของหมาอีกตัวหนึ่งมันชื่อไอ้มอมคุณผู้ชม
มีคนไปเห็นก็โอ้โหสงสารบอกว่าทำไมชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้
คือมันใช้สองเท้าหน้ามันเนี่ยลากสองเท้าหลังที่พิการ
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อคนก็ไปถ่ายคลิป
แต่สุดท้ายไปดูว่าพฤติกรรมของมันเป็นยังไง
เดี๋ยวให้ชมกันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูภาพครับ
อ้าวน้องมอมน้องมอมยังไงคะ คุณจำได้หรือเปล่า

มันหลอกหลายคนแล้วก่อน

แชร์คลิปเนี่ยเจ้าหม่อมแกล้งพิการคุณผู้ชม

แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตมันจะคันหรือเปล่า
ก็เลยแบบลากเพื่อแก้คันหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะ

แสดงเก่ง แสดงเก่ง ค่ะ